ขยับมาหน่อยที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้ครับ
กับนักศึกษาเทคนิคดุสิตน้องผู้
น้องผู้ที่โดนยิงในซอยระนองสองจนเสียชีวิตไป
เมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย
คือตำรวจไปรวบตัวแก๊งมือปืนได้อีกคนนึงครับ
แสดงว่าตอนนี้ยังเหลือแค่คนเดียวนะฮะ

ทันทีที่เปิดประตูรถปุ๊บนี่รีบวิ่งแจ้นขึ้นไปเลยฮะ

เป็นตอนที่ตำรวจสนดุสิตคุมตัวนายธนากร
อายุสิบแปดปีมาสอบปากคำที่โรงพักดุสิตครับ
แล้วผู้กำกับสนดุสิตอย่างพันตำรวจเอกไตรพบ
ก็บอกว่าธนากรเนี่ยเป็นผู้ต้องหารายที่สอง
ที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าน้องผู้พงพีระสุโคตรวัย สิบหก ปี
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มตัวยีนไซน้อย
หรือว่าอัครพลสิริเมคานนท์วัย ยี่สิบสอง ปีมาได้
ยีนไซน้อยเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนยิงครับ
ทั้งสองคนก็คือยีนไซน้อยและนายธนากรที่เพิ่งจับได้เนี่ย
มีหมายจับจากศาลอาญาข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น
มีปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีข้อหายิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนโดยใช่เหตุ
แล้วก็พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุสมควรครับ

เคยเป็นนักศึกษาเทคนิคแห่งหนึ่งย่านจรรย์สนิทวงศ์
เป็นคนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของนายโอมผู้ต้องหา

แล้วธนากร ลงไปทำร้ายกลุ่มผู้ตายก็คือกลุ่มน้องผู้
แล้วโดนน้องผู้เนี่ยเอามีดแทงจนบาดเจ็บ
ส่วนยีนไซน้อยเป็นมือยิงที่โดนจับกลุ่มตัวไปแล้ว

ครับแล้วพอเห็นนายธนากรผู้ต้องหาถูกแทง
ยีมไซน้อยก็เลยเข้าไปยิงน้องผู้แล้วทั้งหมดก็หลบหนีไป
จากการสอบสวนเบื้องต้น เป็นการสอบเรื่องพฤติการในคดีครับ
ธนากรผู้ต้องหาคนล่าสุดเนี่ย ยังไม่ได้พูดถึงมูลเหตุจูงใจ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดต่อไปครับ